ถ้าหากว่าใครเป็นนักวิ่งที่ชอบไปวิ่งตามสวนสาธารณะ ช่วงเช้ามืดอย่างเงี้ยจะเยอะ นะ ครับอ่า ใช่ฮะ
เดี๋ยวนี้เนี่ยพอฟังข่าวนี้แล้วอาจจะรู้สึกหวาดภาวะแล้วกลัวไม่กล้าไปวิ่งเลย
เพราะว่าปรากฏว่ามีผู้ใช้เฟซบุ๊คคนหนึ่งก็โพสต์ข้อความนะคะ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

ชาวต่างด้าวชอบมารวมตัวกันวันอาทิตย์

แต่บางกลุ่มที่มาเนี่ยมาเป็นแก๊งเลย

พอไม่ชอบหน้าใครหรือเจอคู่อริ
ก็นี่แหละทั้งมีดทั้งขวานที่ซ่อนมาในกระเป๋าเนี่ย
เอาออกมาเลยแล้วก็มาก่อเหตุทำร้ายคู่อริกันด้วยนะคะ ฟังเสียงของพ่อค้าในสวนสาธารณะหน่อยค่ะ เคยฟันต่อหน้าเลยนะ คนหน้าหน้าห้องน้ำมาถึงก็ฟัน เอาขวานฟันเลย พกขวานเข้ามาเลย อาวุธของเขาคือ
มีดประจำมีมาตลอด

ประจำครับน้องเขามานั่ง นั่งพักผ่อน
พอดีกลุ่มนั่นมาไม่รู้เป็น โกรธแค้นอะไรกันมา
มาถึงก็มาฟันเลย

ก็ยอมรับว่าน่ากลัวนะทั้งคนออกกำลังกาย
ทั้งคนไทยที่มาพักผ่อน
ส่วนมากเป็นแรงงานต่างด้าว

ไปถามรอปภเขาก็ให้ข้อมูลบอกว่า
รปภที่นี่เนี่ยมีทั้งหมดจริงๆยี่สิบห้าคนนะคะ

กะกลางวันเนี่ยสิบห้าคนกะกลางคืนอีกสิบคน

ตรวจสอบความเรียบร้อยภายในสวนนี่แหละค่ะ
ก็ยอมรับบอกว่าเวลาเกิดเหตุทำร้ายร่างกายกันเนี่ย

เพราะว่ากลุ่มชาวต่างด้าวที่ก่อเหตุเนี่ย
จำนวนเยอะห้ามยังไงก็ไม่ฟัง

ไม่ให้มีเรื่องกันภายในสวนสาธารณะนะคะ
ที่ผ่านมาเขาบอกว่ามีการขอดูบัตรเหมือนกัน

เพราะว่าเจ้าหน้าที่น้อยบางกลุ่มเวลามีเรื่อง

คืออยู่นอกรั้วส่งอาวุธให้กันก็มี
หลังจากก่อเหตุแล้วก็มีการเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วหลบหนีไปนะคะ
ซึ่งก็ได้ประสานตำรวจมาตรวจตราอยู่บ่อยครั้ง
แต่ก็ยังเกิดเหตุซ้ำอยู่เรื่อยเนี่ยแหละ

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราก็เลยโทรศัพท์สอบถามสนบางซื่อ

ก็ทราบว่าที่ผ่านมามีกลุ่มต่างด้าวเนี่ย

เหตุการณ์ถึงกับเสียชีวิตก็มี
ทางตำรวจเองบอกว่าไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะ
มีการจัดเวรยามกันคอยสอดส่องดูแลกันตลอด
และหลังจากนี้เนี่ยเดี๋ยวคงต้องเพิ่มมาตรการดูแลให้มากขึ้นด้วยค่ะ
กรณีนี้ก็อาจจะทำให้นักวิ่งที่ชอบวิ่งยามเช้านะคะ

คือมันกลัวโดนลูกหลงถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้มุ่งทำร้ายเรา
แต่ว่ามันจะโดนเมื่อไหร่ก็ไม่รู้
ก็ต้องรอดูมาตรการการดูแลป้องกันแก้ไขนะคะ